ถ้าเป็นคนไทยใครๆก็รู้จัก
แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเหล่านี้ล่ะ
เห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะแบบนี้
อยากรู้จริงๆ ว่าฝรั่งจะรู้จักลอยกระทงอะเปล่า
แล้วรู้ไหมกระทงทำมาจากอะไร
แล้วบ้านยูอะมีกิจกรรมแบบนี้คล้ายๆบ้านไอไหม
ในปลิปปินส์มีอุบัติภาระเณียดในหลังธรรม
แกบอกว่ามีบ้าน
ใช่สามารถ
จากการสำรวจชาวต่างชาติส่วนใหญ่
เขาไม่ค่อยรู้จักวันลอยกระทงกันสักเท่าไหร่
งั้นลอยกระทงในปีต่อๆไป
เรามาเชิญชวนเพื่อนชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า